คดีที่เกิดขึ้นจะมีการแถลงข่าวความชัดเจนทั้งหมด ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นี้นะครับ
เพราะฉะนั้นเราจะมาตรวจสอบดูกันหน่อยนะครับว่า
จุดเริ่มต้นของคดีนั้นที่มาที่ไปเป็นอย่างไร
ไปติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ
เรื่องราวของหวยโอละเวง สามสิบ ล้านที่จังหวัดกาญจนบุรี
ได้เริ่มต้นจากนายปรีชาใคร่ครวญครูชำนาญการพิเศษ
ที่ได้รับทราบข่าวดีว่าตนเองเป็นผู้ถูกรางวัลที่หนึ่ง
งวดวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบ จากนางรัตนาพรสุภาทิพย์
หรือเจ๊บ้าบินซึ่งเป็นผู้ขายสลากให้
ทำให้ครูปรีชาพยายามหาลอตเตอรี่แต่ไม่พบ
จึงแจ้งความที่สพเมืองกาญจนบุรี
ในวันที่ สาม พฤศจิกายน ก่อนนำเอกสารไปยื่นอายัดสลากที่ถูกรางวัล
ต่อมา ยี่สิบแปด พฤศจิกายน เจ้าหน้าที่กองสลากแจ้งว่า
มีผู้นำสลากที่ถูกรางวัลไปขึ้นเงินรางวัลแล้ว
ตำรวจจึงประสานผู้ที่นำสลากไปขึ้นเงินรางวัลมาพบ
คือร้อยตำรวจโทจรูลวิมูลอดีตตำรวจ
และเป็นวันที่มีการเจรจากันครั้งแรก
โดยมีนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่เป็นคนกลาง
การเจรจาครั้งนี้ไม่สามารถตกลงกันได้
กระทั่งแปดธันวาคมนายสิทธาเบี้ยบังเกิด
ทนายความของร้อยตำรวจโทจรูล
นำไปชี้จุดซื้อลอตเตอรี่พร้อมระบุว่า
มีตำรวจร่วมขบวนการ ห้า นาย
มีพฤติกรรมกดดันให้ร้อยตำรวจโทจรูลยอมรับว่า

ขณะที่ตำรวจกองปราบปรามได้ลงพื้นที่
รวบรวมพยานหลักฐานคู่ขนานไปกับตำรวจท้องที่

นายสิทธาพร้อมร้อยตำรวจโทจรูล
แจ้งความครูปรีชาในข้อหาแจ้งความเท็จ
และแจ้งความสองแม่ค้าลอตเตอรี่
ในข้อหาขายสลากเกินกว่าราคาที่กฎหมายกำหนด
การต่อสู้เพื่อยืนยันความเป็นเจ้าของลอตเตอรี่สามสิบล้าน

ธันวาคมนายปรีชาเดินทางไปที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์

พร้อมแม่ค้าลอตเตอรี่สองคนและร้อยตำรวจโทจรูล

พบรอยนิ้วมือแฝงที่ชัดเจนสองร
ซึ่งตรงกับของร้อยตำรวจโทจรูล ผล

ซึ่งมีรายละเอียดของลายเส้นเพียงพอต่อการตรวจ
เปรียบเทียบเพื่อยืนยันตัวบุคคลเนี่ยจำนวนสองรอยครับ
บนสลากกินแบ่งรัฐบาลชุดที่เจ็ดและยี่สิบสองครับ
ซึ่งตรงกันกับลายพิมพ์นิ้วหัวมือซ้ายและนิ้วก้อยซ้ายนะครับ
ของร้อยตำรวจโทจรูลวิมลครับ
ขณะที่ครูปรีชาไม่สนใจคำแถลงผลการตรวจของสถาบันนิติวิทยาศาสตร์
เนื่องจากได้ยืนยันตั้งแต่แรกว่าไม่ได้จับตัวลอตเตอรี่
จับเพียงซองพลาสติกด้านนอกแล้วลอตเตอรี่ได้หายไป
โดยเชื่อมั่นในพยานหลักฐานของตัวเอง
เหมือนคดีหวยโอละเวงนี้จะได้ข้อยุติ
เมื่อ สามสิบเอ็ด มกราคม ตำรวจภูธรภาคเจ็ด แถลงสรุปคดีว่า
ลอตเตอรี่สามสิบล้านเป็นของครูปรีชา
หลังจากสอบปากคำพยานบุคคลทั้งสิ้น สี่สิบ ปาก
รวมกับการตรวจสอบเส้นทางของสลากชุดนี้
ประกอบกับตำรวจยืนยันว่าได้ตรวจสอบอย่างละเอียด
ไม่พบว่ามีขบวนการสร้างพยานเท็จ

ร้อยตำรวจโทจรูลเปิดบ้านให้สื่อมวลชนได้สักถาม
ยืนยันว่าพร้อมต่อสู้ทางคดี
และท้าให้ผู้เกี่ยวข้องร่วมสาบานว่า
ที่ผ่านมาได้พูดความจริงทั้งหมด
ที่สารหลักเมืองกาญจนบุรี

ร้อยตำรวจโทจรูลพร้อมครอบครัว
เดินทางไปสาบานที่ศาลหลักเมือง
ขณะที่นางปนัญชยาสุขภูลหรือเจ๊เกียว

รับคำท้าเป็นตัวแทนพยานเข้าสาบานในครั้งนี้ด้วย
โดยครูปรีชาปฏิเสธคำท้าสาบาน
บอกเพียงว่าเมื่อต้องขึ้นไต่สวนในชั้นศาล
ก็ต้องสาบานว่าจะพูดความจริงอยู่แล้ว
ต่อมานายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์
ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออัธยกรรม
เข้ายื่นหนังสือต่อผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ให้ย้ายผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดกาญจนบุรี
มาปฏิบัติหน้าที่ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติชั่วคราว
หลังมีพฤติกรรมไม่เหมาะสม

โอนสำนวนคดีการสอบสวนมายังกองบังคับการปราบปราม
กุมภาพันธ์ร้อยตำรวจโทจรูลวิมูล

โดยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
มีคำสั่งโอนย้ายคดีมาให้กองบังคับการปราบปราม

ซึ่งเป็นวันเดียวกับนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์
ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยกรรม
นำหลักฐานสำคัญมามอบให้ตำรวจกองปราบปราม
มีทั้งคลิปเสียงภาพไทม์ไลน์
ลำดับเหตุการณ์สำคัญของเรื่อง
ขณะที่ผลสรุปคดีลอตเตอรี่ สามสิบ ล้าน

สนทนากับผู้ชายเสียงคล้ายครูปรีชา
ลักษณะไม่รู้ว่าใครเป็นผู้ถูกรางวัลที่หนึ่ง

แชทไลน์การสนทนาระหว่างเจ๊บ้าบินกับบุคคลหนึ่ง
เรื่องใครคือผู้ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง

กระทั่งวันที่เก้ากุมภาพันธ์

ได้รับหนังสือโอนคดีอย่างเป็นทางการ

ก่อนที่พันธุ์ตำรวจเอกภูมินพุ่มพันธ์ม่วง
ผู้บังคับการห้ากองปราบปราม
นำครูปรีชาเข้าจำลองเหตุการณ์

แผงค้าสลากกินแบ่งรัฐบาล
บริเวณด้านหลังพระพรมในตลาด
เพื่อนำไปประกอบในสำนวนคดี

จากนั้นเดินจ่ายตลาดซื้อกับข้าว
แล้วขึ้นขับรถกลับบ้าน

พลตำรวจโทษธิติราชนองหานพิทักษ์
ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง
เรียกประชุมชุดสืบสวนสอบสวน
โดยมีพลตำรวจเอกจากทิพย์ชายจินดา
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ

ซึ่งสองนายตำรวจพูดตรงกันว่า
มีการทำเป็นขบวนการ
และพบหนึ่งคนมีความผิดชัดเจน

พยายามจะทำให้มันสมบูรณ์ทุกเรื่องไปนะ
ให้สิ้นกระแสความให้รู้ว่า

ใครเกี่ยวข้องนะใครไม่เกี่ยวข้อง
ใครเป็นตัวการใครเป็นผู้ร่วม
ใครผู้สนับสนุนอะไรอย่างนี้นะ

ทั้งสองฝ่ายนะพูดเนี่ยพูดให้ทราบก็คือทั้งสองฝ่าย

เชื่อว่าคนนี้เป็นคนดีเชื่อนี้ว่าคนนี้เป็นคนดี

ที่ ติดตามเรื่องนี้
เพราะว่ามันเกิดขึ้นหลายพื้นที่

นะอันนี้คือลักษณะของงานของสอบสวนกลาง

เพราะเป็นคดีที่เกิดต่อเนื่อง
เราต้องรู้ว่ามีอยากต้องอยากรู้ว่ามันใครที่
มีขบวนการอย่างที่บอกหรือไม่
กระบวนการหมายความว่ามีผู้ดำเนินการอยู่เบื้องหลัง
เรามองครั้งแรกเรามองลึกไปถึงคน ที่

เอามันแค่อย่างที่บอกคือผู้ซื้อผู้ขาย
บุคคลที่สามผู้ได้ประโยชน์
อะไรประมาณนี้อยู่ในกลุ่มพวกนี้ทั้งหมดเลย
กุมภาพันธ์ตำรวจกองปราบปราม
เปิดปฏิบัติการปูพรมเจ็ดจุดเป้าหมาย
ในพื้นที่อำเภอเมืองกาญจนบุรี
นำตัวเจ๊บ้าบินและเจ๊พัดแม่ค้าลอตเตอรี่
สอบปากคำที่สถานีตำรวจทางหลวงหก
กองกำกับการสอง กองบังคับการตำรวจทางหลวง

รวมทั้งตำรวจสี่นายระดับรองผู้กำกับการ
สารวัตรร้อยเวรและนายดาบตำรวจ
มาอีกสี่วันในวันที่สิบเก้ากุมภาพันธ์
คลี่คลายคดีหวยสามสิบล้านของกองบังคับการปราบปราม
นัดประชุมครั้งแรกหลังลงพื้นที่โดยที่ประชุมไม่มีข้อสรุป
แต่ให้ลงพื้นที่หาหลักฐานเพิ่มเติม
กุมภาพันธ์เกิดปรากฏการณ์สื่อทุกสำนัก
พาดหัวข่าวหน้าหนึ่งว่าพนักงานสอบสวนสรุปเจ้าของลอตเตอรี่ตัวจริง

ร้อนถึงพลตำรวจตรีไมตรีชิมเฉิด
ผู้บังคับการกองปราบปรามเรียกสื่อแถลงด่วนใช้เวลาเพียงเจ็ดนาที
ไม่พอใจที่สื่อนำเสนอข่าวดังกล่าว
ก่อนตัดสัมพันธ์ด้วยการขอเว้นระยะห่างไม่ให้ข่าวอีกต่อไป
ขณะที่ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติยืนยันว่า
คดีหวย สามสิบ ล้านจะมีความชัดเจนแน่นอนในวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นี้
เมื่อคดีนี้มีตำรวจเข้ามาเกี่ยวข้อง
และเพื่อความสะดวกในการลงพื้นที่พยานหลักฐาน
ในวันเดียวกันนี้สำนักงานตำรวจแห่งชาติมีคำสั่งย้ายพลตำรวจตรีสุทธิพวงพิกุล
ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกาญจนบุรี
มาช่วยราชการที่ศูนย์ปฏิบัติการสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
โดยให้ขาดจากต้นสังกัดเดิม
กุมภาพันธ์สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
มีคำสั่งให้พันธ์ตำรวจโทชูวิทย์เจริญนาค

และร้อยตำรวจเอกจิรยุทธ์ชัชรินกุล
รองสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองกาญจนบุรี
ปฏิบัติหน้าที่ที่กองบังคับการปราบรามโดยขาดจากตำแหน่งเดิม
และนับตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา
ผู้ที่เกี่ยวข้องในคดีหวย สามสิบ ล้าน
ไม่มีใครยอมเปิดเผยข้อมูลหรือความคิดเห็น
จนกว่าจะถึงวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน